ตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมที่จะคัดเลือกภาพถ่ายจากประชาชนนะครับ
ในการไปรวบรวมแล้วก็จัดแสดงเป็นนิทรรศการชื่อว่าทะทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ครับ
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
กระทรวงวัฒนธรรมได้รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ดำเนินการรวบรวมภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตเพื่อนำมาจัดทำจดหมายเหตุฉบับราชการและฉบับประชาชน
โดยเปิดให้ประชาชนส่งภาพที่บันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
เข้ามารวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์จดหมายเหตุฉบับประชาชน
โดยขณะนี้มีจำนวนมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ภาพ คลิปวิดีโอจำนวน ห้าสิบสาม คลิป
กระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกภาพมาแล้วจำนวน แปดสิบเก้า ภาพ เพื่อนำมาจัดเป็นนิทรรศการ
ทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เนื่องในโอกาสวันครบรอบพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ปรณรสมวาน
ครบ สิบห้า วัน ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
รวมทั้งยังมีการคัดเลือกภาพอีกสองชุดมาจัดแสดงนิทรรศการที่แสดงถึงพระมหากษัตริย์กับประชาชนคนไทย
และนิทัศกาลปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย
นอกจากนี้ได้คัดเลือกภาพของช่างภาพที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยจำนวน เก้า ภาพ
เพื่อนำมาจัดพิมพ์เป็นโปสการ์ดจำนวน เก้าแสน ภาพ แจกจ่ายให้ประชาชนที่เข้าร่วมชมนิทรรศการครับ
แล้วก็ในโอกาสที่จะครบรอบ สิบห้า วันนี้นะครับของพระราชพิธีเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมก็คิดว่าภาพจำนวนมากเหล่านี้ก็ควรจะมาเปิดตัวให้ประชาชนได้ พบเห็น
แล้วก็จะได้เชิญชวนประชาชนเนี่ยร่วมกันบันทึกต่อไป
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกอีกด้วยนะครับว่านอกจากนี้ในช่วงพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ปัณรสมวานครบ ห้าสิบ วันระหว่างวันที่ สอง ธันวาคม ปีนี้จนถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพัน
จะมีการจัดแสดงภาพถ่ายของศิลปินแห่งชาติ และช่างภาพมืออาชีพจำนวน แปดสิบเก้า ภาพอีกด้วยครับ
ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดให้ประชาชนเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพื่อจะให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะโรงราชรถ ซึ่งเก็บรวบรวมราชรถ ราชยานและเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศ ในงานพระราชพิธีถวายพระบรมถวายพระเพลิงพระบรมศพ รวมถึงห้องจัดแสดงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วยครับ